ท่ามกลางกระแสการอนุรักษ์ทรัพยากร

แล้วก็ความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทำมานั้นถูกต้องหรือไม่
เราจะไปติดตามรายงานสิทธิเด็กผ้าขาวท่ามกลางความขัดแย้ง

อยากให้ต่อสู้เหมือนพ่อเหมือนแม่
ให้รู้จักรักหมู่บ้านรักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
กลายเป็นประเด็นคำถามที่ยังคงต้องการคำอธิบาย
จากชาวบ้านและผู้ปกครองในชุมชนรอบเมือง
ตำบลเขาหลวงอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
ถึงกรณีเยาวชนในหมู่บ้าน
ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่
ถูกบริษัทผู้ประกอบการเมืองยื่นฟ้องร้องต่อสาร
ในคดีอาญาฐานหมินประมาท
หลังรายงานข่าวสิ่งแวดล้อมในฐานะนักข่าวพลเมือง
ผ่านสื่อโทรทัศน์เมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา
หากย้อนการเกิดกรณีพิพาทระหว่างบริษัททุ่งคำจำกัด

เคยเกิดกรณีพิพาทในลักษณะเดียวกัน
หลังมีกลุ่มเยาวชนจำนวน สิบเจ็ด คน
เดินสำรวจป่าและเข้าไปในเขตพื้นที่ของบริษัททุ่งคำ
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาฐานบุกรุก
ก่อนจะมีการไกลเกลี่ยและถอนแจ้งความในที่สุด

นักศึกษาปีหนึ่งคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเล่าว่า
เธอเป็นหนึ่งในกลุ่มเยาวชน สิบเจ็ด คนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา
ซึ่งช่วงนั้นยังเรียนอยู่เพียงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
การต่อสู้เพื่อปกป้องชุมชนบ้านเกิดของพ่อและแม่

ทำให้ตัดสินใจเลือกเรียนด้านสิทธิมนุษยชน
เพื่อต้องการกลับมาปกป้องคนในชุมชน
ก็เลยอยากจะเรียนนิติศาสตร์
อยากที่จะเรียนแล้วก็
เอาความรู้ทั้งหมดที่มี
มาช่วยพ่อกับแม่ที่โดนคดีแล้วก็น้อง
ถ้าเราตัวเราพอที่จะทำประโยชน์ให้เขาได้

ก็เลยเลือกที่จะเรียนนิติศาสตร์

กิจกรรมค่ายของพี่เมื่อเจ็ดปีก่อน
ได้บ่มเพาะให้เขามีพื้นที่

เขาจึงเลือกเรียนคณะนิติศาสตร์เอกสิ่งแวดล้อม
เพื่อต้องการกลับมาดูแลบ้านเกิดของตัวเอง
เห็นว่าการปกป้องบ้านตัวเองเนี่ยเป็นกรณีที่ถูกแล้ว
เพราะว่าทุกคนก็ต้องรักบ้านตัวเองแหละ

ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเขาหลวงในฐานะผู้นำชุมชนยอมรับว่า
การแสดงความคิดเห็นของเด็กเป็นการแสดงออกที่บริสุทธิ์ใจ
และอยากมีส่วนร่วมในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติ
ขณะที่ผู้ใหญ่เองควรให้การสนับสนุนหรือส่งเสริม
ดูแลเด็กเยาวชน ดูแลที่ที่สิทธิ์เขาพึงพึงพึงจะได้รับ
คือมันเป็นการแสดงออกที่บริสุทธิ์ของของของเด็กนะครับ
แค่แกแสดงออก ถึง วิถีชีวิตแล้วก็การเปลี่ยนแปลง ในพื้นที่ชุมชนน่ะ
ชาวบ้านเล่าว่าร่องน้ำห้วยเหล็กที่ไหลผ่านภูทับฟ้าและภูเหล็ก
สภาพน้ำในอดีตเคยใสสะอาดเป็นแหล่งต้นน้ำของชุมชนมาหลายชั่วอายุคน
แต่ปัจจุบันกลับมีสภาพเป็นสีน้ำตาลขุนเข้มส่งกลิ่นเหม็น
จากผลการตรวจสอบคุณภาพน้ำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของกรมควบคุมมลพิษ
พบมีสารหนูในห้วยเหล็กแมงกานิสในห้วยผูก
และแคทเมียมในระบบปลาปลาและน้ำบาดาลในบ้านนานองบง
สายน้ำที่เต็มไปด้วยโลหะหนักและสารเคมีที่เป็นอันตราย
ส่งผลให้การพึ่งพาระหว่างคนในท้องถิ่นกับห้วยเหล็กหยุดลงทันที
วิถีชีวิตชาวบ้านที่เคยเก็บผักปลาทำมาหากิน
กลับต้องนำเงินไปแลกซื้อจากต่างถิ่น
สิ่งแวดล้อมที่ค่อยเปลี่ยนไปทำให้เยาวชนในชุมชน
ต้องการมีพื้นที่แสดงออกเพื่อให้คนอื่นรับรู้ว่า
ในบ้านเกิดของตัวเองกำลังประสบปัญหา